คุณผู้ชมฮะกลับมาติดตามข่าวเที่ยงกันต่อ
ในช่วงข่าวเที่ยงรับเรื่องร้องทุกข์ข่าวเที่ยง ถูกต้อง
ทนทุกข์ แต่ไม่ให้คุณผู้ชมทนทุกข์ ครับ โอ้ย มาเลยสารพันความทุกข์อย่างอันเนี้ย
เขาบอกว่าเขาทุกข์ใจทุกข์ที่ตาด้วย
ไฟทางดับมาเป็นปีแล้วไม่มีตังค์จ่ายค่าไฟเหรอครับเจ้านาย
แบบนี้ ติดป้ายเอาไว้ นะเอา ป้าย เอาป้ายมาติดถามตัวโตๆเลย
ใช่ค่ะอยู่ตรงป้ายที่เขียนว่าป้ายสีน้ำเงินเขียนว่าอะไรนะ

เส้นนี้นะคุณสืบสกุลถนนนะสร้างเสร็จมาเป็นปีแล้ว ครับ
ถนนก็ใหม่ดีนะ แต่ไฟทางมันดับ
เดี๋ยวคุณผู้ชมใจเย็นนะจะหาว่าแบบนักข่าวพูดเองหรือเปล่า
ก็กลางวันกลางวันมันยังเห็นอย่างนี้อยู่
เดี๋ยวดูกลางวันก่อนก่อนที่เราจะพาไปดูกลางคืน
กลางวันก็เห็นเสาไฟนี่นั่นไงมีไฟ

เสาไฟมีหลอดไฟมี แล้วเดี๋ยวดูว่ากลางคืนมันมีไหม ครับ
จุดตรงนี้เราเปรียบเทียบให้เห็นนะคุณ
ฝั่งซ้ายมือเนี่ยเป็นกลางคืน
ถ้าไม่มีไฟหน้ารถนักข่าวมืดค่ะ

แล้วเสาไฟขนาดใหญ่ที่ติดไว้นะไม่เปิดไฟเหรอ?

เกาะกลางถนนก็มีป้ายเขียนแบบนี้

คนใช้รถใช้ถนนเขาอยากจะตะโกนบอกแบบนี้มาตั้งนานแล้ว
เป็นสื่อที่สะท้อนไปให้หน่วยงานที่เกี่ยวข้อง

เพราะว่าถนนมันใหม่ถนนก็ใหญ่

และป้ายที่เอามาติดไว้นะไม่รู้ใครมาติดเหมือนกัน

ใช่ค่ะแล้วคิดดูสิเส้นปฐุมธานีลาดหลุมแก้ว
เส้นที่จะมุ่งหน้าไปที่ตำบลระแหง

เกือบทั้งเส้นทางเลยมันไม่มีไฟเลยกลางคืนนะคะ
ชาวบ้านร้องไปที่แขวงการทางหลายครั้งแล้ว
แต่ว่าคือแขวงการทางเขาก็รับเรื่องนะ
บอกว่าเดี๋ยวจะดำเนินการเดี๋ยวจะดำเนินการแต่ว่าก็เงียบค่ะ
นี่ตอนกลางคืนที่นักข่าวขับรถผ่านไป
คือมันจะมีแสงสว่างเป็นแค่บางช่วงเท่านั้นเองคุณ

ใช่กลัวคนที่ไม่คุ้นเส้นทางเนี่ย
ขับไปกลัวว่าจะเกิดอุบัติเหตุจะเกิดอันตรายนะคะ
ฝากนะครับชาวบ้านบอกทางหลวงลืมจ่ายไฟแล้วครับ
เจ้านายนะฮะ